ที่ตั้งใจจะลงไปเก็บเงินเหรียญในกระทง
แล้วปรากฏว่าน้องจมน้ำอะ

ตอนนี้น้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่

เพื่อที่พ่อกับพี่ชายจะเรียกขวัญ

ค่ะ อันนี้ตอนที่ช่วยเหลือน้องขึ้นมาได้นะแต่

กับทุกคนที่ฮักตะวันน่ะ

พ่อกับแม่กับพี่ทุกคน

ก็มีพี่สาวมีพี่ชายของน้องตะวันมาจุดทูบ

จะเรียกขวัญของลูกชายให้กลับบ้าน
เพราะว่าเมื่อวันลอยกระทงน้องจมน้ำไป

แล้วก็มีทหารสี่คนช่วยขึ้นมามาปั๊มหัวใจตรงริมน้ำได้

ทหารช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่อะค่ะ
คุณหมอ บอกว่าตอนนี้
น้องตะวันอยู่ใน ภาวะสมองตาย นะคะ มาเอิ้น มาพา ตะวันไ

ไตวายตับไม่ทำงาน
ตอนนี้น้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่
ก็ครอบครัวก็รับรู้ค่ะว่าทุกวันนี้ที่น้องอยู่เนี่ย

น้องอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจนะคะ
ทีนี้พ่อก็บอกว่าอยากให้ลูกชายหมดห่วง
พ่อแม่เชื่อค่ะว่าที่ลูกลงไปเก็บเงินเงินเหรียญในกระทงเนี่ย ครับ

แต่ว่าพ่อแม่ก็ไม่มีเงินจะซื้อให้นะคะ

แล้วก็ไปสู่พบภูมิที่ดีนะตะวันนะ

แล้วบอกว่าถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงน่ะ
ขอให้เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกนะมันต้องอย่างนี้ นะ

เรื่องที่คุณพ่อยังคาใจอยู่เนี่ยว่าเอ๊ะ
น้องจมน้ำน้องกระโดดลงไปเอง

หรือมีคนผลักน้องจนน้องตกลงไป

พ่อเนี่ยลงไปตรงจุดที่น้องอะ

อยากรู้ไงว่าความลึกตรงนั้นมันลึกเท่าไหร่
ทีนี้ตอนพ่อลงไปนี่นี่เห็นไหม ครับ

ถึงเห็นสภาพพ่อทำไมถอดเสื้อทำไมหัวเหอเปียก

จากตลิ่งจะมีบันไดลงไปสามขั้น
แล้วมันก็จะไล่ระดับความลึกไงจากอก

เมื่อกี้พ่อชูมือขึ้นมาให้ดูเนี่ยนะคะ
จุดที่น้องจมน้ำอยู่ห่างจากบันไดสองเมตรนะคุณผู้ชม

ก็พ่อก็เลยคิดว่าน้องอาจจะเหยียบบันไดแล้วพลาดตกลงไปตรงนั้นหรือเปล่า
แล้วอย่างหนึ่งค่ะที่พ่อบอกว่าอยากให้ลูกชายได้บุญใหญ่
คือพ่อแม่เนี่ย ติดต่อขอบริจาคอวัยวะของน้องตะวันให้กับทางโรงพยาบาลนะคะ
เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ให้กับลูก

แต่อย่างหนึ่งที่คนในครอบครัวคิดเห็นตรงกันก็คือยังไม่ขอถอดเครื่องช่วยหายใจ
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้ยื้อก็อยากยื้อให้นานที่สุด
อยากให้น้องอยู่นานที่สุดนะคะ